คุณผู้ชมเรื่องของหนี้
ไปยืมเข้ามาไปกู้เข้ามาแล้วไม่ใช้
โทรไม่รับไลน์ไม่ตอบ
อยากได้ไปฟ้องเอาคำนี้เจ้าหนี้ขึ้นเลย
แล้วบังเอิญไปเจอตามตลาดพอดี
หนี้ยืนขายของอยู่พอดีไปทวงกันตรงตลาดพอดี
สุดท้ายตะลุมบอลกันนัวแบบนี้เลยฮะ
มึงอะพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องขอคุยไม่รู้มึงยังไม่จ่ายกูเลย เอาเงินเงินสด โทรศัพท์ไปก็ไม่รับมันไม่ได้ที่มือนะมันตลาดนะ
ตามไปนะที่อยู่หากูเนี่ย
ร้านกูมึงมีอะไรไหม
ทวงเงินแม่มึงนะ
นี่แหละแม่ค้าติดต่อกูเลยกูโทร
ไอ้ปอไม่รับสายอะไรเลยลูกค้าที่มาซื้อของกู
ไหนมาหากูล่ะแล้วกูติดต่อแม่มึงไหม
มึงไปพูดสิยอมรับอะไรพูดที่อื่น
ทำไมกูทำอะไรมึงทำไมกูทำอะไรมึง
จะมาต่อย
ออกมา
จะลุมทำไม ไปเลยอย่าลุมสิ แหกเลย แล้วกูกลัวมึงเหรอ เอ้าไปที่อื่นไงไปไปอื่นไง อะไรอะไร จะดึงเลยจะดึง

เถียงกันฟังไม่ทัน
เลย ด่า ไม่รู้เรื่องเลยพี่ก๊อฟ
กันไฟแลบเลยสองรุมหนึ่งสองเนี่ย

ขายหมูย่างหนึ่งนี่คือเจ้าหนี้
เสื้อน้ำเงินไปทวงหนี้ติดหนี้กัน

ศูนย์สี่ที่ปราจีนบุรีต้นเรื่อง นะฮะ

ของอยู่เนี่ยนะฮะไปยืมเงินเจนุสเจนุส

หกสอง เจนุสบอกว่าโอ้โหเป็นแสน โทรไป
ไม่รับไลน์ไปไม่ตอบเฟซบุ๊กก็บล็อกฉัน
เออแบบมันของขึ้นปีหกสองนี่มันปี
หกห้าแล้วอะ อยู่ดีก็หายอยู่ดีก็หาย

ปีแล้วบังเอิญไปเจอยืนขาย

ของนี่มันก็ต้องมีเงินสิ

ปีแล้วแวะไปถามอ้าวยังไง
สินไม่ยอมใช้กันเลยยังไง
อีกฝ่ายบอกว่าไม่ให้ฉันเพิ่งจะขาย

ของร้านสาดน้ำใส่โอ้โหแล้วบอกว่า

ร้านฉันไปไหนก็ไปก็เลยปะทะ

ครับเอาทีนี้ไปฟังไปฟัง
ไปฟังทางด้านของลูกหนี้กันหน่อยฟัง
ลูกหนี้เนี่ยทางด้านของลูกเขยของคุณยาย
คุณป้าคนนี้เป็นคนเล่าบอกว่า
คือตอนนั้นผมกับแฟนไปซื้อ
ของกลับมาเจอแม่ยายเนี่ยนะฮะทะเลาะกัน

อะไรนะฮะกับเรื่องของการไปยืมเงิน

คลิปเลยนะฮะนะครับสุดท้าย

ของตลาดที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย
นะฮะแต่คือเจนุสเขาบอกว่า
ก็ไม่ยอมจ่ายหนี้เขาอะไอ้สิ่ง

ขึ้นเลย เออตอนไปยืมโอ้ย โอ้ไม่ได้นะ ค่ะ
พูดดีตอนจะมาใช้หนี้เขา

คู่อาจจะไม่ได้ทำสัญญากู้ยืมเงินด้วย

เพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเนื่องจากมองว่า

คนไปดักรอเจ๊นะฮะด้วย

สุดท้ายก็ไม่ได้เงินคืนคงต้องไปแจ้งความ